คุณผู้ชมจำกรณีการเสียชีวิตของเด็กชายวัยเจ็ดขวบได้ไหม
เสียชีวิตอยู่กลางดงกล้วย

ปรากฏว่าตำรวจนะครับก็พบพิรุธหลายอย่างสำหรับการตายของน้องบ๊อบบี้นะฮะ
มีร่องรอยฟกช้ำเต็มร่างกายเลย
แล้วก็พบเหมือนมีท่อนฟืนหักอยู่ตกอยู่
แล้วก็มีจอบตกอยู่ใกล้กับศพนะครับ
ทีนี้ก็ต้องตามหาแหละว่าใครเป็นคนฆ่าน้องบอบบี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบ
ใครทำกับน้องได้ลงคอ
ท้ายที่สุดตำรวจสามารถที่จะจับมือฆ่าน้องบ๊อบบี้ได้แล้วนะฮะ
ที่แท้เป็นคนข้างบ้าน
แล้วก็ชวนน้องบอบบี้ไปเล่นด้วยกันบ่อยนะครับ

แล้วก็แฉเรื่องของประวัติโหดของผู้ก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
ความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของน้องบอบบี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบ
ที่เสียชีวิตอยู่ตรงป่ากล้วยท้ายหมู่บ้านบ้านดงมหาวัน
อเมืองอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายสินชัยเกษตรโสภาพันธ์
อายุ สามสิบเอ็ด ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงรายได้แล้ว
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาโดยมีชาวบ้านช่วยกันจับไว้ด้วยนะครับ
โดยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ได้เข้าไปร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตนเองเลยนะครับ
ก่อนจะเปิดเผยว่าการจับกลุ่มนั้น
ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีจากชาวบ้านนะฮะว่า
พบนายสินชัยย้อนกลับมาภายในหมู่บ้าน
โดยหลบอยู่ที่หลังบ้านของตัวนายสินชัยเองนะครับ
ซึ่งบ้านของตัวนายสินชัยอยู่ห่างจากบ้านที่จัดงานศพของน้องบอบบี้เนี่ย

แต่ตัวนายสินชัยย้อนกลับมาหลบอยู่ที่บ้านนะครับ
ทำให้ตำรวจสามารถเข้าไปควบคุมตัวไว้ได้นะฮะ
นายสินชัยก็ไม่ได้ขัดขืนตอนโดนจับนะครับ
นายสินชัยให้การกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

โดยสาภาพว่าได้ลงมือก่อเหตุทำร้ายน้องบอบบี้
จนถึงเสียชีวิตจริงนะครับ
โดยอ้างว่าตัวเขาเองมีเรื่องไม่พอใจ
ในตัวของน้องบอบบี้มานานแล้ว

เออเก็บไว้ในใจมาโดยตลอดนะครับ
วันเกิดเหตุชวนน้องบอบบี้ออกไปยิงหนังสติ๊ก
ที่บริเวณทุ่งนาตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
คือมันมีเรื่องคาใจอะไรกันสักอย่างไงกับเด็กเนี่ย

แต่เขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรมากมายตรงนี้
พอเราฟังแบบนี้เราก็แบบคนอายุสามสิบเอ็ดกับเด็กเจ็ดขวบอะ ครับ
เด็กกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทำอะไรกับเด็กอะค่ะ
คือวันเกิดเหตุก็พากันชวนกันไป

ก่อนหน้านั้นก็ชวนไปยิงนกกันหลายครั้งแล้ว
วันเกิดเหตุก็ชวนกันไปยิงนกที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วทีนี้น้องบอบบี้ยิงหนังสติ๊กพลาด
ยิงมาโดนมือเขา ก็เลยเกิดการทะเลาะกันนะครับ
และของตัวนายสินชัยก็บอกให้น้องเนี่ยรออยู่ตรงนี้ละกัน

ก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรก็รออยู่ตรงนี้แหละ
ทีนี้ครับนายสินชัยเดินไปหยิบไม้กับจอบ
แล้วเอาไม้มากระหน่ำตีน้องบ๊อบบี้จากด้านหลังถึงเจ็ดครั้ง
จนเด็กแน่นิ่งไป
แล้วนายสินชัยเดินกลับบ้าน
นี่คุณนะฮะเดินกลับบ้านนะครับ
นายสินชัยให้ข้อมูลกับพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

ท่านรองก็แบบงงเหมือนกันนะ
ถามว่าแล้วไอ้ที่จอบไปเอามาจากไหนไปเอามาทำอะไร
นายสินชัยเหมือนบอกว่าเอามาเพื่อจะตัดต้นกล้วย
ไปเอาจอบที่อยู่ตรงเถียงนาเนี่ยจะมาตัดต้นกล้วยออก
เขาบอกว่าขาของน้องบอบบี้เนี่ยไปพาดกับต้นกล้วย
ก็เลยต้องตัดต้นกล้วยทิ้งเขาบอกแบบนั้น
ตอนแรกรองพบตรถามตัดต้นกล้วยจะเอากล้วยมากินหรือว่าอะไรยังไง
ก็ได้คำตอบที่ไม่ค่อยแน่ชัดตรงนี้เท่าไหร่นักนะครับ
แต่สิ่งที่แน่ชัดคือนายสินชัยเอาไม้มาตีน้องบอบบี้
จนเสียชีวิตฟังตอนสอบปากคำผู้ต้องหากันหน่อยนะฮะ
ขาเกี่ยวต้นกล้วย อ้าวแล้วขาเกี่ยวต้นกล้วยได้ไง อ๋อ
ตอนตีเนี่ย ตัวเขาเนี่ยไปไปเกี่ยวกับต้นกล้วย
ก็เลยตัดต้นกล้วยออกแล้วเด็กก็ล้ม ถูกไหม
พอล้มเสร็จก็นิ่ง

แค่นั้น
นะครับทางรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เบื้องต้นตำรวจจะสอบปากคำอย่างละเอียดถึงพฤติการทั้งหมด
แล้วก็ให้เวลาเจ้าตัวได้ไล่เรียงเหตุการณ์
ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังให้ชัดเจนหน่อยนะครับ
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาเองก็ค่อนข้างจะอิดโรย

แต่ก่อนหน้านี้เขาเล่นกันหรือว่าชักชวนกันไปเล่นกันบ่อยครั้งใช่ไหมคะ

วันเกิดเหตุตัวของเด็กไปกับ ตัวของนายสินชัยไหมฮะ

ไม่ได้ล่อลวงก็ตามตามกันไปนะ

แต่ว่ามันมีเหตุอะไรที่ทำให้เกิดความไม่พอใจอีก
ด้วยเหตุอะไรขอขอให้ให้อยู่ในละเอียดในสำนวนดีกว่า อาวุธที่เขาใช้ทำร้ายน้องนี่เป็นอะไรครับท่าน ก็ไม้
ในที่เกิดเหตุนั่นแหละที่ที่เป็นของกลางนั่นแหละครับ เขารับหมดทุกอย่างไหมที่เราเขารับหมดทุกอย่าง ก็รับ รับ เดี๋ยวทางท่านผู้ จะทำแผนอะไรไหมครับ
การคงคงจะให้พนักงานสวนคงไปทำแผนอยู่แล้วเดี๋ยวให้
ก่อนให้มันทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อน อืมนะครับก็อาวุธที่ใช้
ก็คือไม้ฟืนที่พบในที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าในที่เกิดเหตุก็พบลักษณะท่อนไม้คล้ายฟืนอยู่สองท่อน

แล้วก็รองเท้านักเรียนสีน้ำตาลหนึ่งคู่คือของน้องเขานะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าตรงนี้มันมีจุดเก็บไม้ฟืนนะ
แล้วก็ตัวนายสินชัยเดินไปจุดเก็บไม้ฟืนตรงที่มีหลังคาเป็นโกดังอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็เอาไม้ฟืนเหล่านี้แหละมาตีน้องนะครับ
ขณะที่ทางผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านเวียงคำฟ้าก็เปิดเผยบอกว่า
ภายหลังจากเกิดเหตุนายสินชัยก็ไม่ได้หลบหนีออกจากพื้นที่นะ
ก็หลบหนีไปในป่าข้างบ้านนะครับ
ตัวผู้ใหญ่บ้านเองก็บอกแบบนี้บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย
ผมเองก็สงสัยในตัวของนายสินชัยมาโดยตลอด
เพราะว่านายสินชัยคือก็ใกล้ชิดกับน้องบอบบี้ด้วยหนึ่ง
แล้วก็มีประวัติในการทำร้ายเด็กหมู่บ้านอื่นมาก่อนด้วยนะฮะ
ตอนแรกที่น้องเขาเสียชีวิตเนี่ยคิดไหมว่าจะเป็นตัวของสินชัย
ก็คือผมเนี่ยก็มุ่งประเด็นเป็นคนแรกครับเป็นคนแรก
เนื่องจากว่าสืบประวัติย้อนหลังก็ น่าสงสัยครับ
กับตัวสินชัยเนี่ย ครับผมอะไรที่ทำให้เราสงสัยในตัวสินชัยว่าเขาเป็นคนแรกอ่า
เนื่องจากสืบประวัติย้อนหลังก็เขามีประวัติในการ ทำร้ายทำร้ายเด็ก
ก็ใกล้เคียงกันลักษณะนี้ครับเหมือนเหมือนกัน ก็เลย
ผู้ใหญ่บ้านก็รู้ประวัติของนายสินชัยดีนะฮะ
แล้วก็จากการที่รองพบตรได้มีการสอบปากคำนายสินชัยอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ
ก็พบว่าเคยมีประวัติทำร้ายเด็กนะครับจงต้องโทษในเรือนจำมาอีกด้วยนะฮะ
แล้วก็สำหรับตัวนายสินชัยก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำของพนักงานสอบสวน

โดยสารจังหวัดเชียงรายออกหมายจับในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายจะได้ควบคุมตัวนายสินชัย
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพในช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับ